ร้องได้ให้ล้าน

ลูกแม่ยังสู้ไว้
แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอยส่งคืน เป็นไงเป็น

เรานะหยอดสายตาละมุนนะอบอุ่นจริง

ไม่นึกว่าเขาจะทำได้
มันไม่ใช่แค่การร้องเพลงเราสู้กันมานะคะจากเพลงแรกที่ร้องไม่ได้เราเปิดเจอข้ามไปเลยแล้วเราก็เจออุปสรรคอีกเพลงนี้เราก็ร้องไม่ได้แต่เราดึงดันที่จะสู้สุดท้ายเราก็เปิดเจออีกแผ่นหนึ่งโป๊ะเลยคือเพลงเก่งแล้วร้องมาอย่างอย่างเรียกว่าพิถีพิถันก็ว่าได้ต้องขอบคุณคุณครูด้วยที่พร่ำสอนในส่วนที่เหลือตรงนี้ค่ะเรามาฟังคำเฉลยจากคุณป๋ากัน
ทั้งหมดจะเป็นยังไง ครับมาดูกันนะครับ สำหรับเพลงนี้ครับเพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาทน้องปิ่นนะครับใช้สิทธิ์ตัวช่วยเพลงเก่งของตัวเองร้องจบไปแล้วแล้วน้องปิ่นร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท น้องปิ่นร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

แม่ เวลาเห็นคนดีใจเห็นคนสมหวังเนี่ยคนเห็นก็มีความสุขไปด้วยนะฮะ
นอกจากเห็นแล้วได้ข้อคิดด้วยค่ะ ครับ
เห็นว่าถ้าเราเจออุปสรรคแล้วใจเราสู้แล้วเรากล้าวัดกับมัน
ไม่ว่าอุปสรรคอะไรเราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ
เหมือนตรงนี้ค่ะผ่านมาได้รับแล้วแปดหมื่น แปดหมื่นบาทครับ
หมื่นบาทเกินจากยอดเงินนะครับ

ได้ไปแล้วแปดหมื่นบาทจากเพลงของคุณรัชนกศรีโรพันธ์

เวลาลูกศิษย์สอนแล้วเอาดีแล้วมันได้อย่างใจเนี่ยนะคะ
ทำได้ด้วยรับแรงกดดันทั้งหมดได้ด้วย

เพราะภูมิใจมากเลยครับกับลูก

ไปเอาเลขมาจากไหนอะพี่แป้ง

หนูชอบเลขนี้กันหนูก็ชอบพี่แป้งก็ชอบ

ว่าเขียนหนูเขียนเลขนี้สวยค่ะ อ๋อ

แต่ว่าวันนี้เกมยังไม่จบค่ะ

เพลงนี้หนึ่งแสนบาท
ณเพลงนี้เพลงที่หกยังเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย

แต่ว่าตัวช่วยดีไปเกลี้ยงแล้ว

ในที่สุดน้องปิ่นก็เดินทาง
ข้ามจุดที่ตัวเองบอกว่าอยากได้มาแล้วคือหกหมื่น

อินโทรมาเลยครับ

โอ้โหเพลงขึ้นมานี่หันล็อกแรกเลย
มองไปทั่วเลยหาคนช่วยเหลือใช่ไหม

ไม่ค่ะ

จะตัดสินใจได้ง่ายกว่าเพลงที่แล้วนะครับน้องปิน

ถ้าบอกว่าสู้ก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งแสนบาท
หรือเหลือ สี่หมื่น บาท
ตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว
แผ่นป้ายเหลืออยู่ทั้งหมดสี่แผ่นนะครับน้องปินครับสู้หรือหยุดครับ

หยุดค่ะ แม่กองเชียร์เชียร์กัน น่าดูนะฮะ ดีใจ เหมือนจะ ได้รับส่วนแบ่งอะไรกับเขา
หวาดเสียวไงเราไม่รู้กลัวเดี๋ยวตัดสินใจเล่นนะ
เห็นอึ้งไปนึกว่าสู้ค่ะโอ้โหใจหาย
แน่นอนครับหยุดเมื่อไรก็รับเงินที่สะสมเอาไว้ในเพลงที่ผ่านมาแล้ว
เพราะฉะนั้นน้องปิ่นวันนี้รับจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ท้ายและก่อนจะจากกันไปปิ่นมีอะไรอยากจะบอกพ่อกับแม่เราบ้าง
จะทำให้ถึงที่ใช้หนี้ไว้แต่นี่น้องก็ทำเต็มที่แล้วนะ
ไม่เป็นไรก็ได้เอาไปใช้หนี้ให้ลดลงนิด
คุณแม่อยากจะบอกอะไรลูกสาวตัวน้อยที่หัวใจเขาสู้เหลือเกิน
แล้วก็ไม่ได้สู้เพื่อใครสู้เพื่อครอบครัวของเขาค่ะ

ก็ไม่เป็นไรนะทำได้ตอนนี้ก็โอเคแล้วลูก
เพื่อได้ไปปลดหนี้เลยเอาไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกนะ
คุณพ่อล่ะครับ คราวนี้ลูกก็ทำดีที่สุดเลยครับ
เนี่ยดีที่สุดของพ่อแล้ว ขอบคุณมากที่ทำเพื่อพ่อกับแม่
มันเยี่ยมยอดจริงนะคะต้องใช้คำนี้นะคะ
คุณครูครับเป็นไงครับลูกศิษย์คนนี้ ค่ะก็น้องเป็นทำดีที่สุดแล้วนะคะ
ก็เก่งมากลูกแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะเราก็ต้องเดินกันต่อไปสู้ต่อไป
แต่ว่าคุณครูขออนุญาตพูดนิดหนึ่งนะคะ คุณครู เชิญเลยครับ
มารายการนี้รู้สึกคุณครูปลื้มตั้งแต่เทปเทปแรกมีความรู้สึกว่า
เห็นน้องทีมงานแล้วก็ ทุกคนนะคะพี่น้องทุกคนเนี่ย
รู้สึกอบอุ่นตั้งแต่เทปแรกก็ไปพูดที่โรงเรียนว่า
ไม่มีรายการไหนที่ช่วยเหลือ อ่าน้องๆหรือว่าคนที่ อ่า
ยากจนนะคะเป็นเป็นรายการที่สุดยอดมากนะคะ
คุณครูขอให้ช่องสามสิบสองนะคะไทยรัฐ
ก็จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ขอให้น้องทีมงานทุกคน
พี่ๆน้องๆที่ดูอยู่นะคะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่รอยยิ้มกันทุกๆคน
ขอบพระคุณมากมากนะคะ ขอบพระคุณมาก ขอบคุณครับ
ก็ขอบพระคุณคุณครูนะครับ แทน ทีมงานทุกคนนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตแล้วก็ทางไทยรัฐช่องสามสิบสอง
ด้วยก็ขอขอบคุณคุณครูจริงเราก็พยายามทำรายการนี้กันอย่างเต็มที่
นะครับเรียกว่าช่วยเหลือกันจากใจจริงนะครับเราเราต้องการช่วยเหลือคนจริง
เชียร์เราก็เชียร์จากใจค่ะทีมงานเราก็ทำงานจากใจนะคะ
ตากงตากล้องเราค่ะก็ได้ยินคุณครูพูดอย่างนี้แล้วก็ปลื้มใจมาก
นักเรียนเคารพ อะพี่แป้งวันนี้ไม่ใช่ว่ามานั่งเฉย
ยังมาใบ้ฟ้า นี่ มีอะไรอยากบอกน้องมั้งคะ ก็ทำเต็มที่แล้วเต็มที่ที่สุดแล้ว
รักน้องไหม รักค่ะ เก่ง เก่งไหมน้องคนนี้เก่งไหม อ่า
มีอะไรอยากพูดเมื่อกี้ค่ะหนูอยากจะบอกแม่กับพ่อแล้วก็คุณครู
ผอที่อยู่โรงเรียนค่ะ ตอนแรกจะบอกแม่ก่อนนะคะว่าขอบคุณแม่มากมากที่
ช่วยสนับสนุนหนูมาตลอดถ้าไม่มีแม่นะคะที่ช่วยสนับสนุนหนูมาตลอด
ร่วมสนุกกับรายการของเราแล้วก็ได้มาทำให้เกิดสิ่งดีบนเวทีแห่งนี้นะครับ
บ
เห็นแม่ร้องไห้ค่ะบางวันก็นอนไม่หลับเลยค่ะ
บางทีหนูก็ยกขึ้นมากอดแม่ค่ะ
บอกว่าอย่าร้องเดี๋ยวสักวันหนึ่งหนูจะเอาตังค์มาให้แม่กับพ่อค่ะ
เขียนติดฟ้าห้องว่าต้องสวย
ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
ร้องได้ครับ
ลูกทุ่งสู้ชีวิต